ประสบกนิกรยังคงหลั่งไหลนะคะเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังและที่ท้องสนามหลวง
เพื่อไปน้อมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
แม้ว่าขณะนี้ทางสำนักพระราชวังจะปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
แต่จนถึงขณะนี้ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศยังคงมุ่งหน้าเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง
และบริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้กันอย่างเนืองแน่นค่ะ
ประสบกนิกรผู้มีหัวใจจงรักภักดีต่างไม่ย่อท้อ
โดยมุ่งหน้ามาเฝ้าน้อมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รวมถึงเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
อย่างเช่นกลุ่มนิสิตที่ตั้งใจเดินทางมาหลังเสร็จสิ้นภารกิจประจำวัน
ก็ขอมาร่วมน้อมถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันนี้ด้วย
ท่านจากไปแล้วเนี่ยก็แบบว่า เหมือนว่าสะท้อนตัวเองว่า
ทำไมตอนท่านอยู่เนี่ยไม่ได้แสดงความจงรักภักดีมากมายอะไรเลย
ก็อยากจะแสดงความจงรักภักดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ในฐานะที่เกิดเป็นคนของพระราชาแล้วก็เป็นนิสิตในของท่านนะคะ
คือจะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมค่ะ
แล้วก็จะทำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียงก็จะประหยัดอบออม
แล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ขณะที่ประชาชนบางส่วนเฝ้าติดตามภาพพระราชพิธีพระบรมศพ
พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม
จากบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ที่บันทึกไว้นำมาเผยแพร่ผ่านหน้าจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่
ที่ท้องสนามหลวงซึ่งมีเจ้าหน้าที่นำมาติดตั้งไว้
ทั้งนี้โดยรอบยังคงมีเหล่าจิตอาสาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ให้บริการพี่น้องประชาชนไม่ขาดสาย
เช่นเดียวกับธนกฤษและเด็กชายภาคภูมิ
สองพ่อลูกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาทำหน้าที่จิตอาสาบริการถ่ายรูปฟรีทุกวัน

ที่ได้ทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ว่าถ่ายมาตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้ว
มีครับมีเรียกด้วยแล้วก็ขอถ่ายเองด้วยครับ

เอาว่าโอเคได้แล้วก็ให้ไปเอารูปที่
บอกเขาว่าเราเรายังไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับตอนนั้น
เราก็บอกเขาว่าเป็นตัวนี้ตัวนี้นะครับ

ผมทำด้วยจิตอาสาอย่างนี้ครับ
เราให้รูปเขาดูแล้วเขาก็ชอบเขาก็
พยายามที่จะทำเหมือนเราอย่างนี้ครับ

บอกว่าทำไปเถอะลูกความดี
ก็คือจะบอกเขาแนะนำเขาว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ความดีเนี่ยบอกทำไปเลยไม่เป็นไร

แล้วเรากล้ายืดอกได้เลยว่าเราทำความดี
ความมีน้ำใจนี่แบ่งให้กันตลอดเลยครับ

เจ้าหน้าที่ได้นำเต็นท์สีขาวมาตั้งไว้

เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ที่เดินทางมาในค่ำคืนนี้ด้วย
สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมา
บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังในค่ำคืนนี้
ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางสะพานผ่านพิภพลีลา

และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศล่าสุด
ขณะนี้ที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ